คุณผู้ชมครับมาดูเหตุคนร้ายวางแผนลวงขาใหญ่
เมืองนครศรีธรรมราชฉายาแอ๋วบางตะเภา

ซึ่งตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
แต่ว่าการเจรจาไม่เป็นผลสำริด
ทำให้มือปืนยิงแอ๋วบางตะเภาสองนัดจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่เดินทางเข้าตรวจสอบ
พบที่เกิดเหตุกลางสวนยางพารา
บ้านเขาดินตำบลกุระจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็พบศพของนายโสพีขำกลิ่นฉายาแอ๋วบางตะเภาอายุ สี่สิบแปด ปี
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่กกหูซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่บริเวณทัดดอกไม้หนึ่งนัดนะครับรวมสองนัดเสียชีวิตจมกองเลือด
คล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์โดยไฟท้ายรถยังเปิดอยู่นะครับ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพ
ส่วนปมสังหารในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้สามเรื่องนะครับ
ก็คือหนึ่งเรื่องของความโกรธแค้นส่วนตัวที่พอจะทำให้ทราบว่าผู้ตายเนี่ย
เคยถูกคู่อบริข่มขู่ในเรื่องของเงินเงินทองที่ติดค้างกันอยู่
จากนั้นคู่อบริก็ขับรถยนต์มายิงปืนถึงหน้าบ้านเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้วนะครับ
หลังถูกตามข่มขู่ผู้ตายก็ได้เข้ามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
หรือว่าประเด็นที่สองคือประเด็นการหักหลังในธุรกิจผิดกฎหมาย
พบประวัติผู้ตายก่อนหน้านี้นะคุณนะ
คือไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งแต่มีประวัติเข้าไปผัวพันกับธุรกิจนอกกฎหมาย
เคยถูกจับในคดียาเสพติดและเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่ถึงปี
หลังพ้นโทษผู้ตายออกมาสารภาพและให้ข้อมูลบางอย่าง
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
นี่แหละฮะตำรวจจึงเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าถูกปิดปาก
แล้วก็สามเรื่องของชู้สาวนั่นเองนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนภง
ภูมิกับการสพทุ่งใหญ่บอกว่า
พอตั้งประเด็นไว้สามประเด็นแบบนี้แล้ว
ตำรวจก็จะต้องลงพื้นที่ในการสืบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เชื่อว่าผู้ตายถูกลวงมาฆ่าทิ้งกลางสวน

หลอกให้เข้ามาเจรจาตกลงในเรื่องอะไรบางอย่าง
แต่ระหว่างที่พูดคุยกันอาจจะตกลงกันไม่ได้

ถึงกับชักอาวุธปืนพกสั้นที่พกติดตัวมา
จ่อยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตจากนั้นหลบหนีไปนะครับ

เพราะว่าห่างไกลชุมชนแล้วก็เป็นที่เปลี่ยวที่รับตาคนนะครับ